อยากจะต่อที่พาดหัวต่อไปเลย
หมอบอลพบตำรวจอ้างไม่รู้ระเบียบ

เป็นภาพของคุณน้ำพึ่งภรรยาของหมอบอล

แล้วก็ผลิตภัณฑ์ลีนด้วยนะ
โดยนายแพทย์ปียพงศ์โหวิลัยลักษณ์หรือว่าหมอบอล

พร้อมด้วยนางสาวปวีนานามสงครามหรือว่าน้ำพึ่ง
ภรรยาของหมอบอลเขาโด่งดังจากรายการ

เขาเรียกว่าสมน้ำสมเนื้อ
แต่ปรากฏมีเหตุการณ์และเป็นข่าวนะครับ

เพื่อให้ถ้อยคำกับพนักงานสอบสวน

กรณีรีวิวผลิตภัณฑ์น้ำชงคลีโอ
อาหารเสริมที่ไม่ได้คุณภาพ

คลิปวีดีโอที่เผยแพร่ออกไป
ไม่ได้เป็นการรีวิวสินค้า

นายกษิตวรชิงตันหรือว่าหญิงย้วย
ซึ่งเป็นหนึ่งในแปดผู้ต้องหา
ได้มาชักชวนได้มาชักชวน

คือเหมือนกับบอกว่าอยากมายืนยันเฉย

เขาก็บอกว่าให้หมอบอลเอาเสื้อกาวมาใส่ด้วย
ซึ่งหมอบอลบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเสื้อกาวอยู่

อยากจะช่วยภรรยาในการที่จะขายของ

สมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์
แต่หมอบอลไม่ได้สมัครนะ
หมอบอลไม่ได้เป็นลูกทีม
ใช่ นะครับหลังจากนั้นเองนะฮะ

และวันนั้นไปงานรับปริญญาน้องสาวภรรยา
ทางหญิงย้วยก็ให้ภรรยาเข้าไปด้วย

ตอนแรกไม่ได้บอกภรรยานะไปรีวิวอะไร

แค่ไปช่วยภรรยาในการขายสินค้าเท่านั้นเอง

ภรรยาจะสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยซ้ำ
ตอนนั้นหมอบอลยืนยันว่า

ตรวจสอบเลขที่ออยแล้ว

ผมและภรรยาทดลองกินแล้ว

คุณคิดดูขนาดหมอตรวจสอบเลขออย.

แล้วคุณน้ำพึ่งบอกว่าตอนแรกคือเขาเคยทานยาลดน้ำหนักมาคุณผู้ชม
แต่พอทานยามาแล้วคือมีอาการข้างเคียง

แต่พอมากินยี่ห้อนี้ทานมา๑สัปดาห์

เมื่อหญิงย้วยบอกผมก็
เพราะว่าตอนนั้นผมเองยังไม่รู้ถึงกฎระเบียบ
การห้ามใส่เสื้อกาวโฆษณา
ไม่คิดว่าขณะนั้นจะเป็นการเอาอาชีพหมอมารีวิวสินค้า
ไม่ได้คิดว่าจะเอาอาชีพหมอมาช่วยขาย
ไม่ได้รับจ้างหรือมีสัญญาใด
หมอบอลบอกตรวจสอบผมได้ครับ
ส่วนทางด้านของน้ำพึ่งว่ายังไงครับคุณ
น้ำพึ่งก็อย่างที่คุณอริยาเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้
เคยทานยาลดความอ้วนแล้วใจมันสั่นวูบ
น้ำหนักมันลดจริง๑กิโลกรัมและไม่มีผลข้างเคียง
แต่อยากจะชี้แจงว่าเธอเองเพิ่งจะขายสินค้าคลีโอ
ก่อนที่มีปัญหา๑สัปดาห์ให้รีวิวร่วมกับหญิงย้วย
เพราะหญิงย้วยมีคนติดตามเยอะ
แล้วก็หญิงย้วยช่วยโปรโมทยอดขาย
ทำให้ยอดขายของเธอก็เพิ่มขึ้นไปด้วย
น้ำพึ่งก็เลยบอกนี่แหละเธอสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้ว
เธอก็เลยต้องรีวิวสินค้านั่นเอง
แล้วเธอยืนยันว่าเธอใช้เองได้ผลจริง
ก็เลยยอมรีวิวนะครับ
ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ก็บอกว่ากรณีหมอบอและภรรยา
ถือว่ามีความพิเศษเช่นเดียวกับกลุ่มดาบรา
เพราะเป็นบุคคลที่ทำงานในแวดวงด้านสุขภาพ

โดยแต่ละคนจะตกเป็นผู้ต้องหาในคดีใดนั้น
ขึ้นอยู่กับผลการตรวจพิสูจน์ทางเคมีนะครับ
อกจากนี้นะครับพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียก
มาให้ปากคำในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้

แต่ถือว่าเป็นแกนนำสำคัญที่เชื่อมโยงหลายอย่าง
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้คือมี แปด แล้วนะ ถูกต้อง
คนถูกแจ้งข้อหาเรียบร้อยแล้วประกันตัวออกไป
ทีนี้เจ็ดคนถูกเรียกมาในฐานะพยาน
ถูกต้องแล้วก็เจ็ดคนนี้คือไม่ใช่ดาราไม่ใช่ศิลปินนะ
เป็นพวกผู้บริหารเกี่ยวกับโรงงานผลิต
แล้วก็มีคนที่รีวิวสินค้าด้วยนะครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเจ้าของและผู้จัดการโรงงานต่างด้วยอีกเจ็ดคน
วันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้จะมีความคืบหน้านะครับ
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีกับผู้ผลิตและจำหน่ายอาหารเสริม
ก็น่ากลัวนะอาหารเสริมยี่ห้อนี้นะฮะ
ใช่เป็นผู้ประกาศเป็นดีเจ

รวมถึงคลิปเสียงไปพบกับตำรวจ

เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.
รอบนี้มาเพราะว่าต้องการร้องทุกข์ค่ะ
ดำเนินคดีกับแม่ทีมอาหารเสริมลดน้ำหนักลีนคนนึง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ช่วงเมษายน
คือดีเจเคนโดเขาก็ตามข่าวนี้อยู่ถูกไหม
ก็เลยโทรไปต้องการจะสอบถามกับเจ้าของผลิตภัณฑ์
คือคุณเคนโดเขารู้ว่าผลิตภัณฑ์นี้น่าจะผิดกฎหมาย
น่าจะมีเลขออยที่ไม่ตรงกับผลิตภัณฑ
แล้วก็เอาเลขฮาล้านซึ่งเป็นเลขผลิตภัณฑ์น้ำปลาชนิดหนึ่งเนี่ย

ภาษณ์แม่ทีม ทีแรกจะติดต่อเจ้าของแบรนด์ก่อนไง แต่ว่าแม่เอ่อเจ้าของแบรนด์
ตัดต่อแล้วก็ออกไปในโลกโซเชียลเนี่ย
เป็นลักษณะคำพูดของการสนับสนุนอาหารเสริมลีนซะด้วยซ้ำ

คุณเคนโดบอกอ้าวผมมาซักคุณ
ผมอยากจะรู้ว่าของคุณออยปลอมหรือเปล่า
แต่คุณเอาเรื่องราวที่ผมซักคุณเนี่ย

นึกว่าผมมาสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลีนซะอย่างนั้น
เออทีนี้พอเป็นแบบนี้แล้ว

แล้วคนอาจจะเข้าใจผิดสร้างความเสียหายได้
ไปที่ปอทแล้วก็เบื้องต้นนะคะ
พนักงานสอบสวนปอทก็รับเรื่องแจ้งความ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
หลังจากนั้นก็จะพิจารณาดำเนินคดี
ก็ไปฟ้องแหละฮะมีความเสียหายเกิดขึ้น
ตามพรบคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ
ส่วนเมื่อวานนายกรัฐมนตรีก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
นายยกรัฐมนตรีก็บอกว่าตอนนี้ได้ย้ำเตือน
สำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือสมอ.

ให้มีมาตรการเพิ่มเติมออกมานะครับ
รับแค่เรื่องร้องเรียน
แล้วก็ตรวจสอบสิ่งที่ประชาชนร้องเรียน
แต่คราวนี้อาจจะต้องทำงานเป็นเชิงรุก
จัดคนหรือว่าจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเชิงลุกเลย
เข้าใจนะว่าเรื่องร้องเรียนมีเป็นหมื่นกิจกรรม
ทำงานกันลำบากแต่ทีนี้
ขอให้ประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาอีกทางหนึ่งด้วย

อย่าให้มันเป็นประเด็นความขัดแย้งอีกเลย
เราต้องเอาปัญหามาแก้ไขให้หมด
พูดถึงเรื่องของคนที่ใส่เครื่องแบบ
ไม่ว่าจะเป็นทันตแพทย์เอ่ยเป็นพยาบาล
ที่มาถือผลิตภัณฑ์ลีนเขาบอกว่าก็ผิดนะ
คืออันนี้ก็ต้องตรวจสอบไงเพราะว่าบางคนก็แอบอ้าง
แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยห้ามใช้ชื่อนายแพทย์
ห้ามใส่เครื่องแบบใส่ชุดกาวมารีวิวสินค้านะครับ